สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้
ติดตามประเด็นร้อนของวงการฟุตบอลไทย
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในการคุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
หนังดราม่าเรื่องนี้ใกล้ที่จะจบเต็มที
เพราะว่าล่าสุดนั้นพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยืนยันชัดเจนนะครับว่าในวันพรุ่งนี้
ซึ่งหากว่ายังตกลงกันไม่ได้ก็เตรียมที่จะหากุญสือคนใหม่แหละครับ
กำหนดให้บริษัทสปอร์ตฮีโร่เร่งดำเนินการเซ็นสัญญาภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
มิเช่นนั้นนะครับสมาคมมีความจำเป็นต้องหาตัวผู้ฝึกสอนคนใหม่
ล่าสุดครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าส่วนตัวเขาแล้วนะครับ
ไม่มีปัญหากับซิโก้แต่ว่าในฐานะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นนายจ้าง
ย่อมมีสิทธิ์ที่จะกำหนดเงื่อนไขให้ปฏิบัติตาม
โดยในสัญญานั้นยังคงมีความขัดแย้งในเรื่องของภาษีและค่าตอบแทนอยู่ครับ
ทางนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศจะยังรอการตอบรับการเซ็นสัญญาจากซิโก้
จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับแต่หากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ครับสมาคมนั้น
จำเป็นต้องว่าจ้างหาผู้ฝึกสอนคนใหม่ซึ่งตัวเขาก็เผยว่ามีแผนสำรองเอาไว้แล้วครับ
นะครับผมอาจจะเป็นคนที่โผงผางตรงไปตรงมาแล้วก็อยากให้มันจบ
เพราะฉะนั้น การทำงานทุกอย่างเนี่ย ถ้าไม่มีพูดไม่มีการพูดถึง กรอบเวลาหรือการขีดเส้น
มันก็ไม่จบสักที เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า คุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็พร้อมที่จะทำงานให้กับ สมาคม
ทำงานให้กับประเทศชาติผมยังไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเลยจะถามผมว่าเอาไทยหรือต่างชาตินะครับ
ผมอยากให้เขาเซ็นมากกว่า ใครสนิทก็ไปบอกคุณเกียรติศักดิ์ไปเซ็นเถอะ ขณะที่ทางฝากฝั่งของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับเปิดเผยว่าตอนนี้ฝ่ายกฎหมายกำลังคุยกันว่าข้อไหนที่รับได้หรือว่ารับไม่ได้แล้วต้องดูกันอีกทีครับว่าตอนนี้นั้นเอกสารต้องบอกว่ายังไม่เรียบร้อยแล้วก็ตัวเขานั้นยังไม่ได้โต้แย้งข้อสัญญาของสมาคมจึงยังไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเข้าไปเซ็นสัญญาอะไรส่วนจะได้คุมทีมชาติ
ไทยต่อไปหรือไม่ซิโก้กล่าวว่า
ต้องไปถามนายกสมาคมและสภากรรมการว่า

ทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้าง
หรืออาจจะเป็นแนวทางปฏิบัติ

ก็ทำได้ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วพี่โก้ยังเชื่อว่าพี่โก้จะได้คุมทีมชาติไทยต่อไป อันนี้ไม่รู้ต้องถามนายก ถามนายกถาม
การถามทุกคนนะนะ ส่วนโปรแกรมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยตอนนี้ก็งวดเข้ามาเต็มทีนะครับในเกมฟุตบอลโลกรอบคัด
ท้ายโซนเอเชียนัดที่ หก และ เจ็ด ทีมชาติไทยนะครับจะเปิดบ้านพบกับซาอุดิอาระเบีย

ที่จะบุกไปเยือนญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับ